คุณผู้ชมครับสภาพอากาศร้อนแบบนี้ทำให้หมูโตชานั่นเองนะครับ
ประกอบกับหมูบางส่วนก็เป็นโรคสุดท้ายทำให้เนื้อหมูนั้นออกมาสู่ตลาดน้อย
ราคาก็พุ่งสูงขึ้นไปแต่ว่าจะเป็นแบบนี้ประมาณอีกไม่เกิน สามถึงสี่ เดือนข้างหน้าครับ
ติดตามจากรายงานของคุณอัญชรีสิริมั่วครับ
เจ้าหน้าที่ของพันนีฟาร์มฟาร์มเลี้ยงหมูขนาดกลาง
ที่จังหวัดราชบุรีกำลังอาบน้ำให้ลูกหมู
เพราะถ้าหากอากาศร้อนจัดเกินไปจะทำให้หมูไม่กินอาหารและโตช้า
ซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้ไม่มีหมูออกสู่ตลาดเหมือนช่วงเวลาปกติ
เนี่ย หมูเราค่อนข้างจะเลี้ยงยาก
เพราะหมูเราเนี่ยมันไม่มีต่อมเหงื่อ
เราจะต้องอาบน้ำให้เขาวันหนึ่งหลายๆรอบ
สเปรย์น้ำ วันหนึ่ง เจ็ดแปด รอบ

เพราะตอนนี้หมูในวงจรเราเนี่ย มันค่อนข้างเสียหายเยอะ
จาก หนึ่งถึงสอง เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเจอภาวะโรคด้วย
แล้วก็มาช่วงนี้เกิดภาวะร้อน

สมมุติว่าเราเคยได้ผลผลิตอยู่ร้อยตัวเนี่ย
มันไม่ได้ละมันจะเหลือตั้งสิบยี่สิบตัวอย่างเงี้ย

อย่างหมูในเล้านี้นะคะอายุสี่เดือนแล้ว
ปกติจะมีน้ำหนักที่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบ กิโลกรัม

ส่งผลให้หมูมีน้ำหนักเพียง เก้าสิบห้า กิโลกรัมเท่านั้น
จึงไม่สามารถที่จะจับขายได้
เจ้าของฟาร์มบอกว่าน้ำหนักที่น้อยกว่าปกติ
จึงต้องเลี้ยงหมูต่อไปอีกหนึ่งเดือน

ส่งผลให้ต้นทุนเพิ่มขึ้น
โยธินจุลขันเจ้าของพันนีฟาร์มบอกว่า

ส่งผลให้ราคาหน้าฟาร์มปรับเพิ่มขึ้นเป็นกิโลกรัม ละ เจ็ดสิบสี่ บาท ใช่

จึงถือว่ารายได้ได้น้อยกว่าช่วงเวลาปกติค่ะ
ถามว่าได้เพิ่มขึ้นไหมผมว่ามันมันยังไม่ได้นะ
ผมว่ามันยังสูสีกับราคาที่ที่หมูมันขึ้นอยู่
เพราะว่าหนึ่งวัตถุดิบอาหารก็ขึ้นตาม
ทุกอย่างขึ้นตามมากับปริมาณหมูที่มันหายไป
ขณะที่ลูกหมูเกิดใหม่อายุไม่กี่วัน

เพราะธรรมชาติของหมูตัวเล็กชอบอากาศร้อน

ก็คือหมูอายุสองเดือนขึ้นไปค่ะ
ในช่วงที่สภาพอากาศร้อนจัดอย่างนี้นะคะ

ก็คือหมูที่มีอายุประมาณ สอง เดือนอย่างนี้ค่ะ

กว่าหมูที่มีอายุน้อยกว่าค่ะ

ยังเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้หมูขาดตลาด

จึงต้องระมัดระวังการติดเชื้อ
เจ้าหน้าที่ต้องใส่เสื้อกาวรองเท้าบูธ
และเดินผ่านน้ำยาฆ่าเชื้อก่อนเข้าออกฟาร์มทุกครั้ง
เพื่อลดความเสี่ยงของโรคระบาดที่อาจเกิดขึ้น

สถานการณ์หมูจะกลับเข้าสู่ภาวะปกติอีกครั้ง
ในอีก สามถึงสี่ เดือนข้างหน้า
เพราะหมูจะเติบโตและพร้อมออกสู่ตลาด

และมีแนวโน้มว่าราคาเนื้อหมูอาจจะลดลง

อยู่ที่กิโลกรัมละ เจ็ดสิบสี่ บาท
อาจจะเหลือเพียง ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัมเท่านั้น อัญชลี สิริมั่ว ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน